ตอนนี้เราได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะมาระเบิดความมันด้วยมวยคู่ที่หนึ่งกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to Thairath Muay Thai Fighter. เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาทำความรู้
รู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า คนนี้นะครับมาจากอำเภอฮอดจากจังหวัดเชียงใหม่ จากค่ายสุธีมวยไทย
ชกมาแล้ว ห้าสิบ ไฟล์ชนะ สามสิบหก ไฟล์
เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ สิบสาม ไฟต์ Fighting
ที่ blue corner เขามี professional record ๓๖ win ๓ loss
Losses and one draw. Please welcome กระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมน เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเสรภูมินะครับ
จากจังหวัดร้อยเอ็ดจากค่ายปตททองทวี
ชกมาแล้ว สี่สิบสอง ไฟล์ชนะ สามสิบสอง ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้

สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ
กลับมาพบกับรายการมวยไทยไฟเตอร์กันอีกครั้งนะครับ
วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมครับ
วันนี้ต้องบอกว่าเรามีของดีมาฝากถึงหกคู่ด้วยกันครับ
เวลาดีๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมจะได้รับชมกับความมันความเร้าใจครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
โดยวันนี้ครับคู่เอกนำรายการครับในคู่ที่ห้าครับ
เพชรภาสอโสพิษครับ ได้ต่อได้น้ำหนักครึ่งกิโลครับ
ในการเจอกับราชันดำวอลิเออร์มวยไทย
ปานทองอปิติศักดิ์ครับคู่รองของรายการเจอกับแสนสอง
นายกเอกอังลิ้มครับ
แล้วก็คู่ที่สามครับแสนแสบสิทธิเสเนธจะเจอกับคนนองเดชสิทธิ์คงเวท
และเปิดหัวของรายการที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ครับดาบดำปตททองทวีครับ
จะเจอกับกระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมนในพิกัด ห้าสิบ กิโลกรัม
ต้องบอกว่านี่คือคู่เปิดหัวที่เราเลือกมาให้แฟนมวยได้ชมกัน
เป็นคู่มวยที่ถอยหลังไม่เป็นทั้งคู่เลยครับ
ทางด้านกระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมนครับ
หากท่านผู้ชมจำได้ดีเขามาชกในนัดเปิดรายการครั้งแรกครับ
และก็เอาชนะคู่ต่อสู้อย่างหนุ่มเทพพุ่มพันธ์ม่วงไปในยกแรกเท่านั้น
ชื่อจริงชื่อนายสมชายเกษตรรุ่งเรืองครับ
จากอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่วัย สิบเก้า ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ
จากค่ายมวยสุธีมวยไทยครับ
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนโดยดรกฤษชานนท์ห่อทองคำครับหรือว่าดรตั้น
ส่วนทางด้านมุมแดงครับ
ดาบดำปตททองทวีครับนายอัธวุฒิชัยดำจากเสลภูมิร้อยเอ็ดวัยสิบเจ็ดปี

ฟอร์มหลังไม่เคยแพ้ใครครับชนะสองแพ้เสมอหนึ่ง
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้ทางฝั่งของกระต่ายขาวนั่นก็คือคุณอภิลักษ์ปัญญานะครับ
หรือว่าคุณแดงโฟร์แมนที่รู้จักกันดีนะครับ
เป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยโฟร์แมนในเขตเชียงใหม่ลำพูน
นี่เดินทางตรงมาจากอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ
ส่วนทางด้านดาบดำนี่มีคุณสมนึกครับ
หัวหน้าค่ายปตททองทวีเพชรสมนึก
แล้วก็อีกมากมายครับถือว่าเป็นค่ายมวยมาตรฐานที่ร้อยเอ็ดเลยครับ
วันนี้เหนือเจออีสานครับ เอาละครับ
สิงห์เหนือเจอเสืออีสานครับ
ยกแรกเริ่มขึ้นเป็นมวยเล็กรุ่นห้าสิบกิโลกรัม
นี่ครับวงในพยายามจะล็อกแล้วตี
เปิดหัวมาต้องดุอย่างนี้ครับ
สไตล์การชกของทั้งคู่นี่ต้องบอกว่า ถูกคู่ถูกเวลาครับ

ทางด้านดาบดำมีลูกทีเด็ดครับเดี๋ยวดูครับ
ต่อยสองหมัดพร้อมกันเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีให้ชม
ลีลาเหมือนจาพนมเลยครับ มาจากองค์บากครับ
แล้วก็ใช้เป็นประจำอุ้ยศอกขวาเจอศอกขวามาแล้วครับ

นี่ครับสไตล์การชกของทางด้านกระต่ายขาวครับ
เป็นประเภทหนักแรง
ส่วนดาบดำนี่ออกได้เรื่อยออกไม่หยุดครับ
สิงห์เหนือเจอเสืออีสานขยับเข้ามาครับแม่
เสียบด้วยซ้ายครับกระต่ายขาว
ดาบดำพยายามจะตั้งแขนสู้
พยายามอาศัยรูปร่างที่ได้ลอยกว่าเนี่ย
เปิดเกมเบียดคู่ต่อสู้โอ้โหเจอแข้งซ้ายครับหลุดครับ
จังหวะนี้ของทางด้านดาบดำ โอ้โห
หมัดหนึ่งสองมาแล้วครับ ดาบดำ
ทิ้งซ้ายแล้วเจาะล่างมาเป็นชุดเหมือนกัน

แล้วทิ้งหมัดหนึ่งสอง แม่และที่สำคัญครับกระต่ายขาว
วันนี้คือวันเกิดของเขาครับ โอ้โห Happy Birthday ครับ
สุขสันต์วันเกิดแต่จะได้รับชัยชนะหรือเปล่า

แข้งขวาของกระต่ายขาวมาอีกแล้วครับ
โอ้โหยัดด้วยแข้งขวาเจอเข้าขวาสวน
หากชกมันชกสนุกครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์เรามีเงินรางวัลแจกครับ
กับเงินรางวัลไฟเตอร์ ห้าพัน บาท
แต่หากหากว่าชกโคตรมันโคตรสนุกครับรับไปเลย Super Fighter หนึ่งหมื่นบาทครับ

สิงห์เหนือกับเสืออีสานขยับมาพยายามจะเจาะล่างก่อนครับ
เสืออีสานเจอแข้งขวาของสิงห์เหนือ
โอ้โหมาหมัดหนึ่งสองแล้วปักศอกสู้
นี่คือมนต์เสน่ห์ของมวยสามยกครับ
ที่เปิดเกมเข้าใส่กันเลยตั้งแต่ต้นยกแรกอ้าวแล้วครับยัดด้วยเข่าซ้ายโอ้ มาเป็นชุดเลยครั้ บ โอ ย เดือดจริงๆครับคู่เปิดหัวกระต่ายขาว
ก็ไม่หนีครับศักดิ์ศรีของคนเหนือมาแล้วครับแข้งขวามาจากฮอดเจียงใหม่
นี่ครับศอกขวาเด้อศอกซ้ายดาบดำว่าไง
ดาบดำพยายามจะแทงซ้ายครับเจอกำปั้น
แล้วสับโอ้ยศอกศอกขวาตามด้วยซ้ายอีกทีครับโอ้โห
จังหวะขวางหน้าโอ้โห ดุจริงครับดุทั้งคู่เลยครับ
ขยับมาต่อยลำตัวพยายามจะโอ้ยเจอศอกซ้ายและหมัดขวา
ศอกขวากระต่ายขาวศอกซ้ายศอกขวาเบียดเข้ามาโอ้
แล้วเจอเข้าขวาของดาบดำศอกขวาโอ้บรรยายแทบไม่ถูกเลยครับ
โอ้โหคู่นี้แม่ยกนิ้วให้เลยครับ
นี่แหละครับการันตีความมันครับแข้งซ้ายของกระต่ายขาวเติมด้วยศอกขวา
ดาบเต็มดักพยายามดักด้วยเข่าครับ
โอ้โหแข้งขวาของกระต่ายขาวสิงห์เหนือเสืออีสานมามา
หมัดและแข้งดาบดำกระแทกหมัดยับซ้าย
แล้วพยายามจะหิรันม้วนแผ่นดินเจอศอกขวาโอ้
หมดยกที่หนึ่งครับเดือดจริงๆครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
สุดยอดครับสั้นง่ายเลยครับ

นี่คือคู่ปวดหัวของมวยไทยไฟเตอร์
ไทยรัฐนำเสนอความมันความสนุกอย่างนี้ให้แฟนมวยได้ชมกันครับ
ดูครับแข้งขวาของกระต่ายขาว

มาเป็นชุดเลยครับศอกขวา

ถึงกับอึ้งเหมือนกันครับดาบดำ
ต้องบอกว่าคู่เปิดหัวของรายการนี้มันสะดาวจริงๆครับ
แต่นอกเหนือจากความมันแบบนี้กับมวยไทยครับ
เชียร์กันต่อกับนักตบสาวไทยรุ่นเล็กครับเพื่อแชมป์เอเชีย
เอสโคล่าชิงแชมป์แห่งเอเชียครั้งที่สองครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในรอบรองชนะเลิศวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ครับ
เชียร์นักตบสาวไทยครับเปิดช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เอาละครับความมันเริ่มกันต่อกับยกที่สองของคู่แรก
เปิดหัว มวยไทยไฟเตอร์ช่องไทยรัฐ
กระต่ายขาวเบียดเข้ามาพยายามจะล็อกใน
ดาบดำพยายามจะไล่แขนสู้โอ้โหคนละดอกคนละทีเลยครับ
เปิดเกมมาดูครับดาบดำแกยกกาดสูงเดินสวนด้วยกำปั้น
หนึ่งสอง เอาละครับแล้วเสียบในกระต่ายขาวปักหลัก
ดูครับใส่หมัดชุดแล้วก็ขวางหน้าเสียบด้วยเข่าซ้าย
พยายามจะขวางและเสียบด้วยเขาซ้ายครับ กระต่ายขาว
คนหนึ่งจะขวางอีกคนนึงจะล็อกคอครับมาแล้วครับลูกบ้าของทางด้านดาบดำ
โอ้ดาบดำนั้นประเภทคนไม่ยอมคนเหมือนกันครับแม่
ดูครับแม่เสกสรรเห็นนี่ต้องยกนิ้วโป้งให้แล้วครับ

ไม่หนีเหมือนกันพยายามจะใช้ศอกซ้ายครับกระต่ายขาวแล้วเด้งด้วยเข่าซ้าย
โอ้แต่บนศีรษะของหน้าผากของดาบดำนั้นบวมปูดเป็นลูกมะกรูดเลยครับ
ในขณะที่กระต่ายขาวนั้นได้เลือด

ยังตีไม่ได้ครับกระต่าย ขาว โอ้
มันจริงครับไม่มีหนีเลยครับ
ทิ้งด้วยหมัดขวา พยายามจะล็อกในเจอศอก แล้วเสียบซ้าย พยายามล็อก
คอมาพยายามจะคีบและขวางครับโอ้โหกระต่ายขาว ชิงออกก่อนเลยครับอ่าครับโดนแล้วต้องเอาคืน ฟันด้วยศอกขวาแล้ว โอ้โหย ครับ
พยายามจะเติมด้วยซ้าย พยายามจะขวางหน้าแล้วตีโอ้

นี่คือมวยไทยไฟเตอร์จากช่องไทยรัฐครับนำเสนอ

จังหวะนี้ดาบดำไม่สนครับตีที่มุมตัวเองแบบนี้แหละครับ

ริงขยับมาเจอหมัดขวาวางแข้งซ้าย
วางแข้งขวาดาบดำเบียดเข้ามา
หมัดขวาตรงครับเข้าใบหน้าเต็มๆครับ
มาแล้วครับหมัดขวาของกระต่ายขาว

ดาบดำขวางหน้าแล้วเด้งตี
โหมันจริงครับขยับมา
ด้วยฮุกซ้ายศอกขวา ต่อยขวาดาบดำล็อกใน
พยายามจะล็อกใต้เอวแล้วนี่ครับกระต่ายขาวก็ตีสวนไปเลยครับ
ขยับเข้ามากระต่ายขาวถีบไว้ทิ้งด้วยหมัดขวา
โอ้โหดูครับ ออกอาวุธต้องบอกว่าไม่เปรียบคนดูเลยครับ
มาคู่นี้ให้ห้าดาวเลยครับสอบผ่านครับ
ตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยศอกขวา พยายามจะขวางหน้าแล้วตี
ล็อกในตีดาบดำพยายามจะกดลงมา
โอ้ ยหมดยกที่สองครับเดือดจริงๆครับ หมด
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
โอ้โห สุดยอดครับ สั้นๆ ง่ายๆเลย

ต้องบอกว่าสุดยอดครับ ยอดเยี่ยมจริงครับ
นี่คือคู่ปวดหัวของมวยไทยไฟเตอร์
ไทยรัฐนำเสนอความมันความสนุกอย่างนี้ให้แฟนมวยได้ชมกันครับ
ดูครับแข้งขวาของกระต่ายขาวเจอเข้าขวาของดาบดำ
นี่ครับปักศอกสู้พยายามจะขวางหน้า
อื้อหือมาเป็นชุดเลยครับศอกขวา
โอ้โหโดนเข้าไปนี่ถึงกับอึ้งเหมือนกันครับดาบดำ
แม่ต้องบอกว่าคู่เปิดหัวของรายการนี้มันสะเดาจริงๆครับ
แต่นอกเหนือจากความมันแบบนี้กับมวยไทยครับ
เชียร์กันต่อกับนักตบสาวไทยรุ่นเล็กครับ
เอสโคล่าชิงแชมป์แห่งเอเชียครั้งที่สองครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในรอบรองชนะเลิศวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ครับ
เชียร์นักตบสาวไทยครับเปิดช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เอาละครับความมันเริ่มกันต่อกับยกที่สองของคู่แรกเปิดหัว

กระต่ายขาวเบียดเข้ามาพยายามจะล็อกใน
ดาบดำพยายามจะไล่แขนสู้โอ้โหคนละดอกคนละทีเลยครับ
เปิดเกมมาดูครับดาบดำแกยกกาดสูงเดินสวนด้วยกำปั้น
หนึ่งสองเอาละครับแล้วเสียบในกระต่ายขาวปักหลักโอ้โหดูครับ
หมัดชุดแล้วก็ขวางหน้าเสียบด้วยเขาซ้าย
พยายามจะขวางและเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ กระต่ายขาว
คนหนึ่งจะขวางอีกคนนึงจะล็อกคอครับมาแล้วครับ

ดาบดำนั้นประเภทคนไม่ยอมคนเหมือนกันครับ

ดูครับปัก ศอกครับ ได้เลือดแล้วได้เลือดแล้ว
ครับแผลแตกแบบนี้ครับ หนึ่งพัน บาทต่อเข็มครับ

กลางหน้าผากเลยครับของทางด้านกระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมน

ไม่หนีเหมือนกันพยายามจะใช้ศอกซ้ายครับกระต่ายขาว

โอ้แต่บนศีรษะของหน้าผากของดาบดำนั้นบวมปูดเป็นลูกมะกรูดเลยครับ
ในขณะที่กระต่ายขาวนั้นได้เลือด

ยังตีไม่ได้ครับกระต่ายขาว
มันจริงครับไม่มีหนีเลยครับ

ล็อกคอมาพยายามจะคีบและขวางครับ

ฟันด้วยศอกขวาแล้วพยายามจะเติมด้วยซ้าย
พยายามจะขวางหน้าแล้วตี
โอ้โห มันจริงครับ

มวยไทยไฟเตอร์จากช่องไทยรัฐ

หมัดขวาตรงครับเข้าใบหน้าเต็มครับ
มาแล้วครับหมัดขวาของกระต่ายขาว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

คู่นี้ให้ห้าดาวเลยครับสอบผ่านครับตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยศอกขวา
นี่ครับขวางหน้าแล้วตีล็อกในตี ดาบดำพยายามจะกดลงมา
หมดยกที่สองครับเดือดจริงครับ
จะมีคันไหนที่พร้อมลุยทุกทางโหด
พบข้อเสนอพิเศษผ่อนเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ระหว่างตัวเองกับอนาคตของลูก
ในใจของคนเป็นพ่อคือ
อนาคตอยากดูอนาคตลูกมาก
จะยอมเห็นคุณพ่อตายได้ไหม?

อดทน และทุ่มเท
เพื่อเป็นที่หนึ่งของเอเชีย

สาม ปี ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด

ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป สนับสนุนโดย ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ เอาละครับพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีมนตรี
ตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับ กับรายการ ไทยรัฐมวยไทยไฟ โอ้ โห
เตอร์ ต้องบอกว่าเดือดจริง ๆ ครับอื้อหือนี่คือคู่เปิดหัว ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับช่องไทยรัฐ อื้อหือสองยกที่
มาหกนาทีไม่มีหนีไม่มีการ

ครับ เหลืออีกสามนาทีมา

ขยับเข้ามาพยายามจะใช้เหลี่ยมครับแล้วทิ้งด้วยหมัด
วันนี้เป็นวันเกิดของกระต่ายขาวแล้วครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม
ต้องบอกว่าขอเก็บชัยชนะฉลองวันเกิดแต่จะได้หรือเปล่า
ดาบดำเป็นผู้ให้คำตอบดาบดำเปลี่ยนเข้ามาพยายามจะตี
เอาละครับพยายามจะนี่ครับลัดเอวครับ
โอ้โหต่างฝ่ายต่างฮึดเลยครับ

ก็ไม่หนีครับทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัวสลับใบหน้าขยับมาดาบดำเบียด
แทงซ้าย ดาบดามเกาะในตีเอาละครับ คิดไม่นาน

มันจริงครับกระต่ายขาวก็ไม่หนีปักหลักสู้ครับ
นี่ครับศอกซ้ายศอกขวาเจอหมัดแล้ววางแค่ขวา

ขยับมาดักด้วยแข้งขวาก่อนเอาแล้วเกี่ยวได้

โอ้โหพยายามจะใช้เหลี่ยมครับใช้พละกำลัง อ่า
ดาบดำเบียดเข้ามาเจอเขาซ้าย
กระต่ายขาวนั้นรอจังหวะอยู่แล้วครับพยายามจะขวางหน้า
ไม่หนีไม่ถอยครับดักด้วยแข้งขวาเติมด้วยกำปั้น

โอ้โหนี่ครับมันจริงครับต้องบอกว่าเดือดจริง
นี่คือความสนุก โอ้ย โอ้ย
เอาละครับมาเป็นเรื่องเลยครับไม่พลาดครับ
เจอกำปั้นทุบเข้าท้องครับนวดตั้งแต่ยกแรกจนถึงตอนนี้ครับ
แล้วก็ไม่ไหวครับปิดฉากครับ
เอาชนะน็อกครับไปในยกสุดท้ายเพียงไม่กี่วินาทีครับ

จริงๆครับ โอ้โห ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยกำลังคู่ขี้สู สีกัน มาครับ อือ หือ
เบียดกันมาตลอดครับ อีกไม่กี่วินาทีจะหมดเวลาครับ โอ้ดูครับ
เป็นผลจนได้ครับพละกำลังแล้วก็พลังกำปั้นของทางด้านกระต่ายขาว
เดี๋ยวดูครับ จังหวะสาด ด้วยแข้งขวาครับแล้วจิ้มลำตัวนี่ครับ อืมฮึ
พยายามจะนวดลำตัวสลับตลอดครับ โอ้โห โอ้มันจริงๆครับ
สำหรับคู่นี้ดูครับโอ้โหฮุกขวาครับตัดลำตัวเข้าไปครับ
เหมือนตัดขั้วหัวใจครับดอก นี้ โอ้ ชัยชนะฉลองวันเกิดของแกเลยครับ
Happy Birthday เลยครับนี่ครับของขวัญวันเกิด โอ้โหสวยงามจริงๆครับ
ส่วนเจ้าดาบดำครับโอ้โหคนไม่ยอมคนจูเนียครับ
วันนี้ต้องยอมครับ โอ้โหเจอพลังกำปั้นเข้าไปครับ
เอาละครับเราส่งต่อกันไปบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับชกกันมันสะใจแบบนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล Fighter
และรางวัล Super Fighter จะแตกหรือไม่ It's time for Fight the Prize. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน Super Fighter for
มุมน้ำเงินรับไปเลยเงินรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์หนึ่งหมื่นบาท
ส่วนมุมแดงรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์ ห้าพัน บา
กระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมน
คุณผู้ชมครับความมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นนะครับ

ความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่กับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์